ได้เข้ารับพรจากเจ้าคุณธงชัยที่วัดไตรมิตรก่อนที่จะสู้ศึกคัดเลือกโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
โค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตักเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนและปลื้มจิตถินขาวกัปตันทีม
ก็เข้าขอพรเจ้าคุณทงชัยหรือว่าพระพรหมมังคลาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตร
ซึ่งก็มีการรับมอบวัตถุมงคลและผ้ายันแพ้ไม่เป็นจากเจ้าคุณทงชัย
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสู้ศึกวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่ประเทศญี่ปุ่น

โดยปลื้มจิตนั้นกล่าวว่าการขอพรในวันนี้ถือว่าเป็นการเรียกสมาธิ
และความมั่นใจก่อนที่จะคัดเลือกโอลิมปิกซึ่ง
นี้ทุกคนนั้นมีความพร้อมอย่างมากเหลือเพียงรอให้ถึงวันแข่งขันเท่านั้นครับ เราอยากจะไปคว้าชัยชนะเหรียญทองกลับมา อาตมาก็อำนวยอวยพร ด้วยอำนาจของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นะให้กับทุกคนแล้ว
ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นพละกำลังและกำลังใจ ให้กับ วอลเลย์บอลหญิงของเราทุกคนนั้น
ได้มีกำลังใจเข้มแข็งต่อสู้เอาชัยชนะกลับมาสู่ประเทศไทยได้
จากนั้นนะครับในช่วงเย็นทีมนักตบลูกยางสาวไทยครับได้ลงฝึกซ้อม
ภายในอาคารวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย
โดยเน้นติวเข้มในเรื่องของเทคนิคเป็นหลักนะครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องที่จีนในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ กันทุกคนนะครับการไปฝึกซ้อมที่จีนในครั้งนี้ เราได้รับการตอบรับอย่างดีผมต้องขอบคุณสมาคมวอลเลย์บอลจีนและทีมวอลเลย์บอล ทีมชาติจีนนะครับที่ตอบรับการแข่งขันกับเรานะเราจะแข่งแมตช์กระชับมิตรกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เกมนะครับณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเตรียมตัวไว้เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ
เราก็เรื่องของร่างกายเราดีขึ้นกันทุกคนนะครับแล้วก็มีความแข็งแรง
ก็เรียกว่า ถึงช่วงเวลาแข่งขันเนี่ยถ้าไม่มีการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเนี่ย
ร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ
สำหรับการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงรอบคัดเลือกโอลิมปิกนั้นจะมีขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ก็ประกอบไปด้วยทีมชาติไทย ญี่ปุ่นเจ้าภาพ
เกาหลีใต้คาซักสถานโดมินิกันอิตาลีเนเทอร์แลนด์และเปรู
โดยจะเอาหนึ่งทีมนะครับที่มีคะแนนดีที่สุดของทวีปเอเชียและอันดับ หนึ่งถึงสาม จาก แปด ทีมที่ลงแข่งขันนั้นได้สิทธิ์ไปโอลิมปิก
รวมแล้วก็มีโคต้าทั้งหมดสี่ทีมนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมการให้พรของเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตร